มาดูเหตุการณ์นี้ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชฮะ
รถไฟชนชายนิรนามที่ไปนั่งอยู่บนรางรถไฟ
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตสภาพศพสยดสยองเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
บนทางรถไฟระหว่างสถานีกะเปียดกับสถานีห้วยปริก
หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดร้อยแปด ตำบลกระเปียดอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตำรวจสพชวางของนครศรีพร้อมแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชชวาง
แล้วก็กู้ภัยมูลที่สยามรวมใจปู่อินก็เข้าตรวจสอบนะครับ
พบศพของชายไม่ทราบชื่อนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ริมทางรถไฟ
อย่างที่บอกไปว่าสภาพสยดสยองเพราะว่ารถไฟทับศีรษะนะครับ
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีดำเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
กู้ภัยได้ห่อศพแล้วก็รีบนำร่างส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชชวางนะครับ

พนักงานขับรถไฟรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพ

บอกว่ารถด่วนคันนี้มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

เห็นชายคนดังกล่าวนั่งอยู่บนรางรถไฟกลางสะพาน
ทีนี้ฮะรถด่วนเขาก็พยายามนะส่งสัญญาณกดแตร
ส่งสัญญาณเตือนแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ลุกขึ้น
และด้วยความเร็วของขบวนรถจึงไม่สามารถที่จะหยุดได้ทัน
จึงชนชายคนนี้กระเด็นตกไปเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งให้นายสถานีรถไฟกระเปียดทราบเรื่อง
แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเหตุดังกล่าวต่อไปนะครับ